คุณผู้ชมคะใครที่มีบ้านอยู่ติดริมถนนใกล้อยู่ริมถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุรถวิ่งเข้ามาพรวดเข้ามาเนี่ยอันนี้เห็นข่าวบ่อยนะคะ
แต่ว่าแล้วถ้ามีบ้านอยู่ริมน้ำล่ะเป็นไปได้ไหมที่จะมีเรือพุ่งเข้ามาชน
เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วจริงนะคะที่ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อยู่ๆเรือขนาดใหญ่มาจากไหนก็ไม่ทราบค่ะพุ่งเข้ามากลางชุมชนโอ้โหคนที่อยู่ในชุมชนหวาดผวากันใหญ่เลย
วิ่งหนีกันอลหม่านทีเดียวค่ะ
เร็ว
ออกไป มันมันไม่ต้องร้อง ไปไปไป ไป ไปไปอีก พอพอแล้วมันไม่ชนแล้ว ไอ้แมวออกมา ตอนอุ๋ยโปรยตอนแรก
ผมนึกว่าเรือหางยาว โอ้โห ไม่ใช่ นี่เรือขนส่งสินค้า
เรือใหญ่ นึกถึงข่าวที่คลองสุเอตเลยเนาะ
อันนี้มันเกิดขึ้นแม่น้ำเจ้าพญา เออ ค่ะ แล้วเอาจริงจริง
เราไม่คาดคิดหรอกว่าเรือจะวิ่งแล้วก็พุ่งเข้ามาแบบนี้
แม้กระทั่งคนที่อยู่ในคลิปเองยังเหมือนกับชะลอเพื่อจะดูเหตุการณ์ว่าจะมาจริงไหม
จะมาจริงไหม คุณแม่ในภาพยังจะวิ่งเข้าไปใส่เลยอะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็พุ่งเข้ามาแล้วก็เสียงลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยร้องไห้เลยนะคะ
กลัวกันอะเออคุณผู้ชมชาวบ้านหลายสิบชีวิตนะคะ
ที่อยู่บริเวณท่าเรือแห่งนี้ล่ะค่ะและอย่างภาพเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะ
ตกใจแล้วก็พากันอุ้มกระเตงเด็กเล็กวิ่งหนีตายกันชุลมุนเลย
แล้วมันมีมันมีฐานของเสาอะไรนะเหมือนเสาไฟฟ้าแรงสูงป่ะเนี่ย
เออหรือเสาส่งสัญญาณอะไรเนี่ยโอ้โห มาดันไว้ด้วย
แต่ว่าสุดท้ายนี้เรือนี้ก็หยุดไว้ได้นะคะเป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่
วิ่งเข้ามาในชุมชนคือค่อยค่อยมาค่อยมาแต่มาจริงนะคะ
มาด้วยความเร็วเหมือนกันอะนะคะเพราะดีจริงจริงที่สมอเรือเนี่ย
เขาทอดลงไปได้ทันก็เลยรั้งเรือเอาไว้ได้ทัน
ประกอบกับตอนเกิดเหตุเนี่ยน้ำลงด้วยค่ะใช่ครับใช่
น้ำลงนะคะก็เลยเข้าถึงแค่สรรเขื่อนพอดิบพอดีเลย
ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน ขึ้น อ๋อนี่ ไงมันมีเสาไฟแรงสูงอยู่ตรงนั้น
ใช่เพราะว่าอย่างที่พี่เบิร์ตบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อย่างที่คุณทัศนัยคุณก๊อฟบอกไปเนี่ยมีทั้งเสาไฟฟ้า
มีทั้งบ้านเรือนประชาชนที่ไม่รู้อีโนอีเหน่กว่าเจ็ดสิบหลังก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
เป็นชุมชนนะคะที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงท่าน้ำวัดแหลม
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการส่วนความเสียหายเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไปเจอกระถางต้นไม้ของชาวบ้าน
แตกพังไปแค่สามใบเท่านั้นเอง เดชบุญมากเลยนะ
เดชบุญ มันโดนแค่กระถางต้นไม้นะ
ทอดสมอแล้วหยุดเรือได้ทันค่ะ
ไปถามนายสันติเพียงทิมอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นโชเฟอร์รถสองแถวที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าค่ะว่า
แม่น้ำจุดที่เกิดเหตุนะคะเป็นช่วงโค้งน้ำพอดิบพอดี

ช่วงแรกเหมือนเรือจะแล่นไปตามปกติ
แต่อยู่อยู่ดีหัวเรือเปลี่ยนทิศทางซะอย่างนั้น

โชคดีที่สมอเรือดึงไว้ได้ทัน
ไม่อย่างนั้นชนเสาไฟเต็ม
หลังจากนั้นไม่นานเรือลำนี้ก็ถอยออกไป
โดยมีเรืออีกลำมาช่วยดันและเรือก็แล่นออกไปเลยค่ะ
อืม
มันวิ่งมาตรงนี้เนี่ยทีนี้อยู่แล้วหัวมันเบนเข้ามาเฉย

เสียงสมอมันดังกล้าก็วิ่งออกไปดูที่ไหนได้

พอดีมันทิ้งสมอสมอมันล้างไว้ทันซะ

ถ้าช้ากว่านี้เสี้ยววินาทีนะเข้า
มาในบ้าน เข้ามาได้แน่ประกอบกับน้ำลงด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยทำให้เรือชะลอไม่ได้เข้ามามากกว่านั้น
คือล่าสุดเนี่ยนะคะทางบริษัทเรือเนี่ยติดต่อไปชดใช้ค่าเสียหายแล้วนะคะ
แล้วก็ชี้แจงว่ากรณีที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเหตุขัดข้องบางประการ
ส่วนที่ต้องรีบถอยเรือออกไปเพราะว่ากลัวกีดขวางการจราจรทางน้ำ
และบริษัทจะสอบสวนหาสาเหตุเพื่อแก้ไขต่อไปนะคะ